อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการช่อกงนะคะก็คือครูเกษียณอายุราชการหลายท่าน
ถูกผู้ชายคนหนึ่งมาหลอกว่าครูครับผมเป็นอดีตสิทธิ์นะ
ผมมาลาบวชคุณครูทำบุญกับผมหน่อยได้ไหม
พยายามที่จะระลึกความหลังให้กับคุณครูบอกว่าจำได้ไหมตอนที่ผมเรียนกับครู
ครูเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกศิษย์บวชเดี๋ยวคุณครูจะช่วยทำบุญ
โอ้คุณครูก็สอนมาหลายรุ่นเนาะ
เกษียณอายุราชการในส่วนมากก็สามสิบปีขึ้นไปนะคะบางทีก็จำไม่ได้
ก็คิดว่าน่าจะสัญญาไปแบบนั้นจริง
โอนเงินไปให้ให้ไปเลยห้าพันกว่าบาทบอกเป็นค่าผ้าไตร
สรุปสุดท้ายแล้วไม่ได้บวชจริงตัวเองถูกหลอกและไม่ได้มีคนเดียวนะคะ

หนึ่งในผู้ต้องหาที่ก่อเหตุถูกตำรวจจับไปแล้ว
แต่เขามีผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคน

และตอนนี้ก็มีผู้เสียหายเป็นครูเกษียณอายุราชการหลายท่าน
ทยอยเดินทางไปแจ้งความนะคะ
ซึ่งวันนี้เองผู้เสียหายซึ่งเป็นครูเกษียณอายุราชการ
ที่ถูกนายชุติศรจันกลัด

อ้างตัวเป็นลูกศิษย์ว่าเคยเรียนมาหลอกลวง
ขอเงินไปบวชทยอยเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ

หลังจากทราบข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มตัวนายชุติศรได้

ก็คือนางกันสินีกิจนิธิประภัยอายุหกสิบแปดปีหนึ่งในผู้เสียหาย
คุณครูกันซินีเปิดเผย
บอกว่า สามถึงสี่ เดือนก่อนในเต้ยเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนในระแวกบ้าน
มาสอบถามว่าใครเป็นครูเกษียณอายุราชการแล้วบ้าง
หลังจากนั้นก็แวะเข้ามาหาตัวเอง

บอกว่าตัวเองเคยสัญญาว่าถ้าบวชจะซื้อผ้าไตรชุดใหญ่ให้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท

แต่ก็ถ้าเป็นลูกศิษย์จริงไหนก็ได้ทำบุญด้วย
ทำบุญกับคนบวชกับพระ

ก็เลยยอมให้เงินไปเต็มจำนวนเลย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท

ครูผมไม่ได้มาหลอกผมน่าเชื่อถือ
ตอนนี้ผมเป็นหมอนะอยู่ที่โรงพยาบาลชื่อดัง

แล้วก็เอารูปมาโชว์ให้คุณครูดูด้วย

คนที่หน้าตาดีแบบในเต้ยบุคลิกดีแบบนี้

ฟังเสียงคุณครูกันซินีค่ะ
คงจะเป็นเรื่องจริง
คงจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันนานแล้วเราก็จำไม่ได้

มีผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคน

ซึ่งในตุ้ยที่ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับอยู่

ค้นหารายชื่อครูเกษียณอายุราชการ
อินเตอร์เน็ตแล้วก็ขับรถให้ในเต้ยไปก่อเหตุ

ขอสารอาญาธนบุรีออกหมายจับแล้วนะคะ

ขณะที่ในเต้ยคนนี้ถูกจับได้แล้วนะในเต้ย
ผู้ต้องหาอยู่ในห้องควบคุมตัว

และวันพรุ่งนี้ตำรวจเตรียมนำตัวไปฝาก
ขังต่อศาลอาญาธนบุรีต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมใครที่เห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้

ไม่ใช่เฉพาะคุณครูนะพ่อค้าแม่ค้าระแวกนั้นเนี่ย

ไปแจ้งความกันเยอะจะได้มีหลายคดีนะคะ